บุคคลสำคัญที่ไปออกเสียงประชามติหลายต่อหลายคนนะคุณนะ
ประเด็นข่าวต่างนี้นะคะรวมถึงหลังจากลงประชามติ
ผลออกมาแล้วว่าผ่านทั้งเรื่องของร่างรัฐธรรมนูล
และคำถามพ่วงหลังจากนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะในเช้าข่าวชัดโซเชียลหกนาฬิกานะคะ
แต่เรารวบรวมบรรยากาศมาให้ดูกันหน่อย
เมื่อวานนี้ไล่ทีละคนเลยนะฮะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวานอารมณ์ดีไปประมาณเก้าโมงกว่า
ไปที่หน่วยที่ สิบสอง เขตพญาไทยนั่นเอง
ไปดูบรรยากาศของนายยกรัฐมนตรีกันก่อนเลยฮะ
นี่แหละครับบรรยากาศการรอรับนายกรัฐมนตรี
ที่หน่วยออกเสียงที่ สิบสอง แห่งนี้

ยศของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ที่เป็นยศพลตรีนะครับในใบรายชื่อนะครับ
ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับเป็นพลเอกนะครับมีการขีดปากกาสีแดงไว้นะครับแล้ว
เขียนทับว่าพลเอกนะครับและท้ายที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไปตรวจสอบรายชื่อไปเข้าคูหาใช้สิทธิ์แบบนี้นะครับ
โดยขอให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ให้มาก
เพราะคืออนาคตประเทศไทย

เพราะว่าอารมณ์ดีหน่อยเมื่อวานนะครับ อย่าคิดว่าไม่มาก็ไม่เป็นไรมาก็ได้ไม่มาก็ได้ อนาคตประเทศไทยนะเสียสละกันเป็นหน้าที่นี่แหละที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตย ที่เป็นสากลต้องมาตรง
ประชามติ ทุกคนที่มีสิทธิ์นะจ๊ะให้ถล่มทลายประวัติศาสตร์ไปเลยนะโอเคนะ อืมครับ ให้ถล่มทลายไปเลย
ให้มาร่วมกันออกเสียงนะครับ
แล้วก็พูดถึงน้องแนนด้วยนะฮะ

นักกีฬาไทยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะ
ก็คือผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้เดินทางมาใช้สิทธิ์
ลงเสียงประชามติที่หน่วยออกเสียงที่ สิบเอ็ด ปากซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบ ครับ
แขวงสะพานสองเขตวังทองหลาง แล้วก็บอกด้วยนะคะว่า
ขอให้ประชาชนมั่นใจว่าการออกเสียงประชามติครั้งนี้เป็นไปด้วยความโปร่งใสยุติธรรมค่ะ
เมื่อวานหลังออกเสียงประชามติแล้วแต่ละท่านเนี่ยก็เหมือนว่า
ระมัดระวังในการให้สัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวผิดพรบประชามติ
ยังอยู่ในช่วงเวลา ช่วงเวลาอยู่นะครับ
ด้านพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
ก็ได้เดินทางไปใช้สิทธิ์นอกเขตที่โรงเรียนสุโขทัยเขตดุสิต
พร้อมปฏิเสธแสดงความเห็นด้านการเมือง
เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหาร
แต่น่าจะเริ่มปรองดองกันให้มากขึ้นได้แล้วนะครับ
อีกหนึ่งท่านเมื่อวานนี้สื่อให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ
อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นะคะ
เดินทางออกไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยออกเสียงที่สามสิบ
โรงเรียนคลองลำเจียกแขวงนวมินเขตเมืองกลุ่ม
ประชาชนนี่มารอให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็มายืนรอมอบดอกกุหลาบสีแดงให้เป็นจำนวนมาก
ย้ำว่าวันนี้มาใช้สิทธิ์ในวิถีทางของประชาธิปไตย
ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าการออกมาไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้น
อาจจะเป็นการขวางประชาธิปไตยหรือไม่
ย้ำว่าเป็นการมาใช้สิทธิ์ในวิถีทางของประชาธิปไตย
คงต้องดูผลอีกทีว่าผลจะเป็นอย่างไรคะครับ
ดูทางด้านของนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศนะฮะไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
แต่เมื่อวานออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ที่โรงเรียนสวัสดีวิทยาในซอยสุขุมวิทย์สามสิบเอ็ด
โดยย้ำว่ายิ่งคนออกมาใช้สิทธิ์มากเท่าไหร่
ก็จะเป็นผลดีต่อการยอมรับของผลออกเสียงประชามตินะครับ
แล้วก็เมื่อวานพอประชามติออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ

ก็นายพิสิทธิเวชชาชีวะก็บอกว่ายอมรับนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ประเทศก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
ส่วนท่านนี้ที่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกเสียงประชามติ

คุณสุเทพเทือกสุบันนะคะประธานกรรมการมูล
นิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศ
พร้อมนายแทนเทือกสุบรรณบุตรชายและนางและบุตรสาว
มาใช้สิทธิ์ออกเสียงที่โรงเรียนบ้านบ่อกรังอำเภอพุนพิน
จังหวัดสุราธานีค่ะแล้วก็ปฏิเสธด้วยนะ
ที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะก็จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
แต่อย่างใดบอกว่าอาจจะหมินเมต่อการผิดกฎหมาย
หลังจากนี้จะทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและก็แผ่นดินต่อไปนะคะ
อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.
เมื่อวานี้พร้อมกรทท่านอื่นนะ
ก็ไปใช้สิทธิ์แน่นอนต้องไปใช้สิทธิ์
ในการออกเสียงประชามติที่โรงเรียนวัดผาสุกมณี

บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นที่มาใช้สิทธิ์
เพราะการลงประชามตินานจะมีครั้ง

เพราะบ้านเราเนี่ยประเทศไทยมีการลงประชามติครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ
แล้วก็ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ

ก็มีสีสันเรียกความสนใจให้กับผู้มาใช้สิทธิ์นะคุณ

นำนี่น้องสุนัขน่ารักแบบนี้นะครับ
มาด้วยกันแต่ว่าลูกอยู่ข้างนอกนะลูกนะ
เดี๋ยวพ่อไปใช้สิทธิ์สักนิดนึงนะ
เขาก็เข้าไปใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามตินั่นเองนะครับ
และภายหลังปิดหีบลงคะแนนเวลา สิบหกนาฬิกา

ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการนับคะแนนผลประชามติ
ที่โรงเรียนพันธวัฒนาถนนสุโขทัย
แล้วก็ที่ศูนย์เยาวชนสวนอ้วยนะฮะ

ซึ่งก็พบว่ามีการขานคะแนนที่ไม่เหมือนกัน
ในแต่ละหน่วยในแต่ละวิธีนั่นเองนะครับ